ติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อคุณผู้ชมช่วงนี้เรามาดูความคืบหน้า
ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุนัขกับแมว อืมถ้าจำได้เราเคยนำเสนอคลิปนี้ไปแล้วนะคะ
อืมมีคลิปที่อ่าเจ้าของเขาถ่ายเอาไว้ อ่าเป็นสุนัขพันธ์อเมริกันบูลลี่
เออแล้วก็ยังขย่ำลูกแมวเลย แล้วลูกแมวตัวนี้หนึ่งค่ะ
ก็แบบพยายามวิ่งดิ้นจากมุมห้องน้ำนะแล้วก็ดิ้นออกมาหน้าห้องน้ำ
นึกว่าจะรอดไม่รอดอเมริกันบูลลี่ตัวนี้ก็ตามออกมา
ซะจนนิ่งคาพื้นไปเลย แล้วถ่ายดันไปลงในโซเชียล ใช่ค่ะ
คือถ่ายคลิปไว้ไม่มีการห้ามจนเนี่ยจนแมวมันนิ่งไปแล้วถึงค่อยพูดว่า
พอพอได้แล้ว อืมคนก็กระหน่ำเยอะ สุดท้าย ก็ไปถึงตำรวจแล้วครับ คนกระหน่ำด่าเลยค่ะ
นะฮะเตรียมส่งตัวฟ้องศาลเลยนะฮะจากการที่มีการปล่อยคลิป
สุนัขอเมริกันบูลลี่กัดแมวจนตายแล้วก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันกว้างขวางในสังคมออนไลน์แชร์เยอะมาก
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครพนม หลังเกิดเหตุเนี่ยปศุสัตว์อำเภอปลาปากนะฮะ
ก็นำหลักฐานเข้าแจ้งความดำเนินคดีข้อหาทารุณกรรมสัตว์กับนางสาวเพ็ญนภาอ่อนพุษาอายุ สามสิบหก ปี
นะครับเธอเนี่ยอยู่บ้านเลขที่เก้าสิบเจ็ดหมู่สิบบ้านกุตาใกล้นะฮะตำบล
กุตาใกล้อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุ นะฮะ
และนางสาวเพ็ญนภาชี้แจงว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายแมวแต่เขาพูดนะพยายามช่วยแมว
แต่สู้แรงสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ไม่ได้ ก็เลยถ่ายคลิป
แค่ต้องการจะส่งคลิปนี้ให้แฟนที่อยู่ต่างประเทศดูว่าดูสิเนี่ยหมาเธอเป็นแบบนี้
มันดุร้ายไม่น่าเลี้ยงเลยพร้อมกับบอกว่ายินดียกถ้าใครจะเอาเจ้าโอเลี้ยงไปเลี้ยง
ใครต้องการบอกเลย คือจะบอกว่าสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขของแฟนเขา
แล้วช่วงที่เกิดเหตุแฟนไม่อยู่พอดีเธอก็เลยถ่ายคลิปส่งให้แฟนดู
แล้วคนที่เอาคลิปนี้ไปลงโซเชียลก็คือแฟนนั่นแหละแต่คนซวยคือผู้หญิง
คนถ่ายนะฮะคือแฟนไปลงเสร็จปุ๊บบอกให้ลบแต่มันไม่ทัน
ลงแบบเก่าไงมันมีคนแชร์เออคือแฟนผู้ชายไปลงแบบเก่า
คือแบบบอกแล้วว่าอย่าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ประมาณ คือลูกแมวเนี่ยมันชอบเข้ามาขโมยอาหารกินก็บอกว่า
บอกแล้วอย่าให้จับได้ อ่าสุดท้ายเป็นยังไงก็ซวยกันไปนะฮะ
ล่าสุดเมื่อวานนางสาวเพ็ญนภาได้เข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนรับทราบข้อกล่าวหา
และตำรวจก็ได้สอบสวนรวบรวมหลักฐานเตรียมส่งฟ้องตามขั้นตอนของกฎหมายในวันนี้นะครับ
โดยตำรวจบอกว่าคดีนี้ผู้ต้องหาให้ความร่วมมือยินยอมรับทราบข้อกล่าวหา
ไม่ต้องมีการประกันตัวเพียงรับทราบข้อกล่าวหาและรอส่งฟ้องศาล
ถือเป็นคดีอุทาหรณ์แล้วกันคุณผู้ชมกับเรื่องของโทษของการกระทำที่เข้าข่ายการทารุณกรรมสัตว์
ซึ่งถือว่าโทษหนักนะแล้วคุณผู้ชมต้องศึกษาให้ดีว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ต้องเตือนถึงคนที่เลี้ยงด้วยนะคะ
คือไม่ใช่ว่าพอมันเกิดเหตุแบบนี้แล้วเนี่ยคนที่เขาเดือดร้อนแล้วเกิดเขาไปทารุณกรรมสัตว์เขาจะโดนฝ่ายเดียว
คนเลี้ยงเองต้องมีความรับผิดชอบด้วยก็คือไม่ปล่อยให้สัตว์เลี้ยงของตัวเองจะหมาจะแมวหรือว่าอะไรก็ตามไปเพ่นพ่านสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านหรือคนอื่น
คือมันต้องร่วมด้วยช่วยกันทั้งสองฝ่ายคือถามว่าเห็นใจบ้านที่ที่เดือดร้อนหรือเปล่า
ก็เห็นใจเพียงแต่ว่าวิธีการในการจัดการมันก็อาจจะมีวิธีอื่น
การไล่น้องแมวมันมีวิธีการที่ที่ดีกว่านี้หรือเปล่าก็ต้องต้องดูให้ดีเพราะว่าการทำแบบนี้คุณก็ปล่อยให้น้องแมวตายไปมันก็ผิดกฎหมาย
ใช่ค่ะวิธีการห้ามสุนัขมันมีค่ะถ้าคุณเลี้ยงหมาคุณรู้
แล้วถ้าเกิดเราเลี้ยงต้องศึกษาด้วยว่าพันธุ์ที่คุณเลี้ยงเนี่ยนิสัยมันเป็นยังไง
จริงอเมริกันบูลลี่เนี่ยมันจะใจดีกว่าพิทบูนะมันใจดี ใจดีลงมากว่าพิทบูแล้ว พิทบูมันโหด
เพราะจริงแล้วเนี่ยมันก็คือสายพันธุ์ที่ถูกผสม จากพิษบูออกมาอีกที
คือเขาตั้งใจให้มันกลายเป็นพิษบูที่ใจดีมากขึ้นเฟรนลี่มากขึ้น
แต่มันไม่ใจดีกับแมวไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสัตว์ก็คือสัตว์นะคะ
เวลามันเห็นสัตว์เล็กอะมันเป็นเรื่องปกติสัตว์ทุกตัวชีวาว่ายังกัดคนได้เลย
เอาอะไรกับอเมริกันบูลลี่นะคะ รับผิดชอบกันด้วย ระวังกันด้วย